คุณซายสก๊อตซึ่งเป็นนักอนุรักษ์ทางทะเลชื่อดัง
ถ้าใครติดตามชีวิตจะรู้เลย
แต่นี่นะฮะสิ่งที่ต้องชื่นชมเพราะสามารถช่วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
จากการที่จะจมน้ำทะเลได้

แล้ววิธีการช่วยถูกต้อง

เวลาที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนจะจมน้ำต้องใช้วิธีแบบนี้
เพราะว่าคนกำลังจะจมน้ำเป็นชายชาวสเปนวัยยี่สิบห้าปี
ของนายศิรณัทสก๊อตหรือว่าทรายสก๊อตนะฮะ
ที่กำลังเข้าช่วยเหลือชาวต่างชาติชาวสเปนรายนี้
ว่ายน้ำออกจากทะเลน้ำตื้นริมหาดบริเวณเกาะห้องจังหวัดกระบี่
ไปยังน้ำลึกแล้วกำลังจะจมคือตะเกียกตะกายแล้วล่ะ
ในโพสต์เขียนไว้แบบนี้นะครับ
เมื่อวาน ยี่สิบเก้า สิงหาทรายได้ช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง

เรื่องราวคือซายได้มาเที่ยวที่เกาะห้อง
มาช่วยเจ้าหน้าที่ดูแลปากการังนะฮะ

เห็นนักท่องเที่ยวคนนี้สำลักน้ำและตะกุยตะกายคุณ
คือมือเขาก็ถือกล้องโคโปอยู่อีกมือถือหน้ากากอยู่
ทีนี้ก็ต้องไหว้ไปแล้วก็ช่วยเหลือถามอายุโอเค
เขาตอบได้ว่าไม่โอเค ตอบมาแบบนี้นะ
และตะเกียกตะกายคุณเขาบอกว่าคุณซายบอกแบบนี้
เขาพยายามเกาะไหล่คุณซาย ถ้าเกาะแบบนี้อันตรายมาก ค่ะ

ใช่ครับเพราะไม่งั้นจะเป็นการกดตัวลงไป
จมไปด้วยกันนะครับทีนี้คุณซายบอกหันหลังหันหลัง
แล้วทรายก็ไหว้แล้วก็ดึงเขาจากข้างหลังเข้าฝั่งได้สำเร็จ

ต้องมีสติทั้งคนช่วยและคนที่ถูกช่วยด้วยนะครับ
สุดท้ายก็มาถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะครับ
เราสอบถามไปยังเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่า
ตอนนั้นอย่างที่บอกไปเหมือนในที่โพสต์เอาไว้เลยว่า

แต่ถ้าบางคนเข้าไปช่วยไม่เป็นเนี่ยก็

ต้องหาคนที่ช่วยเป็นหรือว่าต้องโยน

ชื่อดังนะฮะหลังเคยสร้างสถิติว่ายน้ำ

เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนหันมาดูแลรักษาทะเล
และมีจิตสำนึกเรื่องของขยะทะเลนะครับ
เจ้าตัวก็อุทิศตนออกเก็บขยะทะเล
ร่วมกับกลุ่มเพื่อนนักอนุรักษ์มาอย่างต่อเนื่อง
ได้รับยกย่องจากผู้คนหลายวงการด้วย